ส่วนเรื่องของการขับขี่บนท้องถนนโดยเฉพาะไปเจอแยกที่ไม่มีสัญญาณไฟเนี่ยก็อันตรายมากนะคะ
ต้องเพิ่มความระมัดระวังไม่อย่างนั้นจะเป็นแบบนี้ค่ะ
ภาพจากแยกนี้นะคะก็บันทึกเอาไว้ว่ามีรถสัญจรไปมาตามปกติ
แต่ขณะที่มอเตอร์ไซคันนี้วิ่งมารถคันนี้ก็วิ่งมาเป็นจังหวะที่มาเจอกันพอดีกลางสี่แยก ค่ะ
ต้องบอกว่าเดชบุญที่ไม่ได้มาเร็วแล้วก็เก๋งชะลอทันก็เลยทำให้เหมือนเฉียว
แต่ขนาดเฉียวก็ทำเอากันชนเก๋งคันนี้หลุดออกมาแบบนี้เลย

เรียกว่าทำให้ตกอกตกใจนะคนขับมอเตอร์ไซค์สองคนที่ซ้อนกันมาก็กลิ้งขมำล้นลงไปกับพื้น
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สี่แยกพุทธมณฑลสายเจ็ดตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุก็พบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟหนึ่งหนึ่งศูนย์สีน้ำเงินดำ
ทะเบียนสีแดงนะคะทะเบียนป้ายแดง สามหนึ่งศูนย์เจ็ดแปด นครปฐม ล้มคว่ำอยู่ด้านหน้า
อืมแล้วก็มีรอยเฉียวชนด้วยผู้บาดเจ็บเป็นผู้หญิงทั้งสองคน
เลยนะเจ้าหน้าที่ช่วยกันประถมพยาบาลแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลนครชัยศรี
สภาพด้านหน้าพังกันชนหลุดเลยค่ะ
เจ้าของคนขับรถคือนางสาววันนาวัฒนธรรมอายุห้าสิบห้าปี
ก็บอกเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าส่วนตัวเธอน่ะ
ขับรถมาจากนครปฐมกรยา มาจากถนนถนนปฐมกรยา
มุ่งหน้านะคะมุ่งหน้าไปที่อำเภอนครชัยศรีนะคะ
มาถึงที่เกิดเหตุเนี่ยก็เห็นว่าแยกไม่มีรถก็เลยขับมา
ปรากฏว่ามันก็มาพุ่งชนกับมอเตอร์ไซค์
เป็นนิสสันนะคุณผู้ชมนิสสันสีบรอนค่ะ
เรื่องต้นเจ้าหน้าที่ก็บันทึกภาพพร้อมกับเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุ
เดี๋ยวจะเรียกแต่ละคนมาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่ง

อันนี้ก็ถือว่าให้เตือนกันเพราะว่าหลายแยกเลยนะ

หรือมีไฟแดงก็บางทีก็เป็นไฟกระพริบบ้างแหละ

วิธีที่ดีสุดคือชะลอมองซ้ายมองขวาก่อน
ปลอดภัยดีที่สุดอย่าเพิ่งรีบเลยค่ะ